หลังจากที่ทางโลกออนไลน์เขาแชร์เรื่องราวของคุณตานะครับ
อายุแปดสิบปีอยู่ที่อายุทยาชื่อคุณตาสำรวย
วัยรุ่นที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยบุกเข้ามาทำร้ายถึงในบ้าน
นี่ตาอายุแปดสิบนะโอ้โหมันซ้อมสน่วมเลยฮะทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวของคุณตาสำรวยเอาไว้ บอกคุณตาอายุ แปดสิบ วัยรุ่นชายอายุ ยี่สิบสอง ปีบุกเข้ามาในบ้านแล้วมาทำร้ายตาเหตุ
การเกิดขึ้นสิบหกเมษายน นี่ฮะสะบักสบอมนี่ ร่องรอยต่าง
ที่บ้านนี่โอ้โหดูที่แก้มต้องเย็บอย่างนี้เลยอะ
อายุแปดสิบแล้วโอ้โหคุณตา ล่าสุดเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปหาคุณตาสำรวยนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรียุธยาบ้านหลังนี้คุณตาสำรวยนี่ยังแบบโอ้โห
ยังเจ็บอยู่เลยฮะปวดศีรษะโหนกแก้มแตกในเย็บไปสามเข็ม
ยังปวดบวมใบหน้าอยู่เลยแขนนี่ก็มีรอยเขียวช้ำไปหมด
คุณตาบอกก็วัยรุ่นคนนั้นมันใช้ไม้ตีตา นี่มีคุณยายคอยดูแล โอ้โห
คุณตาบอกว่าวัยรุ่นชายคนนี้เนี่ยอยู่บ้านใกล้กันนะเดินมาหาตาที่บ้านวันนั้นน่ะ
เมษายนแล้วตาก็เห็นดูท่าทางแบบดูเมาตาก็ไล่ให้ออกไปจากบ้าน
ก่อนที่ลูกชายกับภรรยาของตาเนี่ยจะมาเห็น
แล้วผู้ชายคนนี้มันก็เลยวิ่งหนีไป ค่ะ บอกมึงจะมาไหมออกไป

ตีเลย ก่อนหน้านั้นก็เคยเข้ามาใช่ไหม เคยเคยมาแต่ไล่
ก็ไป มายืนดูอะไรเงี้ย คนเดียว ครับ เข้ามาอยู่หน้าประตูผมก็ไล่ไล่ มามาทำอะไรคะ เขามากันอีกคน มาคนเดียว
ตีเลย อ่าตีหน้า ตีตรงหน้าประตู
ตัวผมหนีวิ่งมันก็เข้ามาตีนี่ หลายทีเนี่ย ตีกี่ที

นี่ภรรยาของคุณตาสำรวย
คุณยายลำไยบอกว่ากลัวเหลือเกินว่า

จะกลับมาทำร้ายตากับยายอีกนะ

เราก็เลยไปถามตำรวจหน่อยนะฮะพันตำรวจเอกธานินผิวละเอียดนะครับภูมิกับการส
ผักไห่ท่านภูมิกับบอกว่าอย่างนี้ฮะพอได้รับแจ้ง
ตำรวจก็ไปคุมตัวคนก่อเหตุมาที่โรงพักทันที
ผู้ก่อเหตุรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายคุณตาสำรวยจริงแต่ตอนนั้นมีลักษณะอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องด้วย
ก็เลยปล่อยตัวกลับบ้านไปก่อน ให้ให้ไป กลับบ้านไปก่อนชั่วคราว ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยก็บอกให้มารายงานตัวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็มานะฮะแล้วก็ยังต้องรอใบรับรองแพทย์จากอาการบาดเจ็บ
ของคนเจ็บด้วยถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ซึ่งวันนี้ตำรวจเนี่ย
ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุไปแล้วสองข้อหาคือบุกรุก
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและใช้อาวุธข้อหาที่สองก็คือทำร้าย
ร่างกายผู้อื่นทำให้ได้รับบาดเจ็บและนำตัวไปขออำนาจศาล
จังหวัดพระนครศรียุธยาฝากขังผลัดแรกเรียบร้อยแล้ว แจ้ง ค่ะ
ข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วตำรวจยืนยันนะครับ